ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ
ทีมบอลชายของเราน้องก็สู้เต็มที่แล้วก็สามารถได้ประตูในช่วงทดเจ็บแล้วก็แบ่งแต้มจากอีรักได้สำเร็จครับ
จังหวะของไทยครับเล่นหักเข้าในไปแล้วก็ได้จังหวะนะครับ
กฤษฎากาแมนครับกัปตันทีมสกิดบอลเปลี่ยนทางให้กับไทยนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับเริ่มต้นได้ดีนาที ยี่สิบหก
จากนั้นอีรักษ์ครับตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งนาทีสามสิบหกครับ
โมอาเมลอับดุลริฮาครับวิ่งตัดแนวรับแล้วก็ยิงสวนตัวนพพลละครพล
ประตูทีมชาติไทยเข้าไปแล้วก็หมดครึ่งแรกสามนาทีครับ
วาก้ารอมดอนที่ไม่ล้ำหน้ายิงให้กับอิรักพลิกนำ สองหนึ่ง ครับในช่วงครึ่งแรก
เกมค่อนข้างเข้มข้นนะครับระดับเอเชียแล้วฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับทุกทีม
จากนั้นกลับมาครึ่งหลังครับอิรักทำให้ดีกว่าครับนาทีหกสิบหกนำห่าง สามหนึ่ง จากทางมาดี้ฮาเมดครับ
แล้วท้ายเกมเนี่ยไทยมีฮึดครับมาได้สองประตูจากทางกรวิทยาสาครับ
ที่ไม่ล้ำหน้าแล้วยิงได้นาทีแปดสิบเจ็ดขออีกลูกเดียวครับ

ตัดบอลพลาดเองครับประตูของทางอีรัก
ได้หนึ่งแต้มสำคัญครับเกมต่อไปไทยจะพบกับญี่ปุ่นครับ
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมในเวลา หนึ่งทุ่มนะครับตามเชียร์กันต่อนะครับ
พลาดไม่ได้ครับนัดชิงชนะเลิศที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วก็เกมพรีเมอร์ลีกของอังกฤษก็น่าติดตามนะครับกลับมาเตะกันอีกครั้ง
นัดที่เก้านะครับมีทั้งหมดแปดคู่ที่น่าสนใจนะครับ
ลองไปดูกันหน่อยครับที่วันนี้ต้องติดตามคือคู่แรกเลยครับ